ก็ยกมือพนมสาธุกันต่อเพราะว่าจะพาไปงานบุญกฐินสามัคคีประจำปีหกห้า
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์งานนี้นะเขามีเผาข้าวหลามแล้วก็แข่งกินข้าวหลามกันด้วยค่ะ
โอ้โหลีลาการแข่งกินข้าวหลามแต่ละคนไม่ธรรมดาบางคนเต้นไปกินไป บางคนโยกเบาๆก็พอ ครับ
บางคนนั่งนิ่งตั้งใจกินแบบนี้เลยค่ะเป็นความสนุกสนานของการแข่งขันกินข้าวหลาม
งานทอดกระถิ่นที่วัดเขาโป่งนกเป้าที่ตำบลสามแยกอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
เป็นหนึ่งในกิจกรรมของงานทอดกระถิ่นนะคะคือทางวัดเนี่ยนะเขามีการจัดแข่งกินข้าวหลาม
จำนวนปริมาณกว่าสองกิโลกรัมเออเขาหาผู้ชนะนะมารับเงินรางวัลมูลค่ารวม หนึ่งหมื่น บาท
ว่าถึงว่าการแข่งขันมีสองประเภทด้วยกันนะคะอย่างแรกก็คือประเภทกินจุ
อ่าคือกินให้เยอะที่สุด และอีกหนึ่งประเภทคือประเภทลีลาค่ะ ครับ
อะมาดูรายละเอียดการแข่งขันแต่ละประเภทกันเริ่มที่กินจุก่อนนะคะ
กินจุเนี่ยภายในเวลาสองนาที
ใครกินข้าวหลามที่กองอยู่เนี้ยให้เหลือน้อยที่สุดได้
กี่บ้องอะหนึ่งสองสาม กินยังไงหมดก่อน
ถึงปีหน้ากันเลยทีเดียว เออนะคะ ครับ
ผู้ที่ได้ที่หนึ่งจะได้รับรางวัล สามพัน บาทค่ะ
ที่สองได้ สองพัน บาท และที่สามได้ หนึ่งพัน บาท
มีมีโยกมีโยกอันนี้คือกระทุ้งนะเขย่าให้มันลง
ใช่ค่ะ ค่อยไหลลงท้อง ใช่ไหม ดูคนนี้ดิ
นี่คุณป้า คุณป้า โอ้โฮ กินเก่งมาก

งับงับงับงับไปเลย ค่ะเพื่อเงินรางวัลเราทำได้นะคะ เนี่ยค่ะ โอ้โฮ เออ
กรรมการก็จะมาชั่งตวงดูว่าใครเหลือเท่าไหร่ก็ มอบรางวัลไปตามระเบียบนะคะ เออ ครับ
ไปดูอีกหนึ่งประเภทการแข่งขันคือประเภทลีลากันบ้าง ลีลาเหรอ
ผู้เข้าแข่งขันจะต้องออกลีลาท่าเต้น
โยกย้ายสายสะโพกให้เข้าตากรรมการ
เรื่องกินไม่เน้น น้อยหรือมากแล้วแต่ถนัดเลย เออ

ลีลาดีเอวดี

มันจะออกทางปากเลย

ไหมบางทีมันติดติดอยู่ตรงคอ

รู้สึกจะโดดเด่นกว่าเพื่อนที่เข้าแข่งขันเลยนะคะ

ใช่รับไปเลย สองพัน บาทนะคะ
โดยการแข่งขันเนี่ยก็ถือว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของงานบุญกฐินสามัคคีนะคะ
ก็ชาวบ้านเขาบอกว่าร่วมแรงร่วมใจกัน
อยากจะมาจัดงานกันแบบนี้แล้วตอนการเผาเห็นไหมคะ

ตั้งใจไหม้ข้าวหลามหมื่นห้าพันกระบอกค่ะ
มีชาวบ้านกว่าสามร้อยคนมาร่วมกันทำบุญนะคะ ครับ

เงินที่ได้มาก็จะนำไปก่อสร้างสาราการประเรียนให้กับทางวัดเขาโป่งนกเป้าต่อไป
อนุโมทนาสาธุให้กับการทำบุญ
รวมถึงกิจกรรมดีที่ทำร่วมกันในสังคมด้วยจ้า
เผากันเป็นทางยาวอย่างนี้เลยเหรอ?